นะครับขณะเดียวกันอัตราการว่างงานของไทยก็ต่ำสุดในอาเซียน
เป็นการบริหารเศรษฐกิจที่มีการเติบโตอย่างสมดุลนะครับ
เราต้องพินาจากข้อมูลหลายด้านด้วยกันนะครับ
หลายส่วนด้วยกัน ประเทศไทยนั้นผมยืนยันว่า
ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างศรีลังกาแน่นอนผมขออนุญาตกล่าวนามประเทศนะครับ
ทั้งทั้งที่ผมไม่อยากกล่าวอะนะ เพราะก็ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ
ตามสื่อต่างต่าง เศรษฐกิจของไทยนั้นยังคงขยายตัวต่อเนื่อง
ล่าสุด ไอ เอฟ ก็คาดว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันหก

ซึ่งก็คงสอดคล้องกับสถานการณ์สภาพัฒน์
และในการที่นำเสนอให้คอรมอทราบ
แล้วก็รายงานให้ทราบในการหารือเรื่องเศรษฐกิจของเรา
ผมก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็คาดว่าปีหน้าจะขยายตัวอย่างที่ว่า
นะครับ คือ สามจุดสาม นะหรืออาจจะ สองจุดห้า ถึง
สามจุดห้า นะครับ เพราะเรามีเสถียรภาพด้านการต่างประเทศที่เข้มแข็ง
มีเงินสำรองระหว่างประเทศนะครับอยู่ระดับที่สูง

แล้วสามารถจะช่วยรองรับความผันผวนของตลาดการเงินโลก
และสามารถจะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนต่างประเทศได้
นักวิเคราะห์ก็ยังประเมินว่าอัตราเงินเฟ้อของไทยในปี หกหก
มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลง
สาเหตุการเงินเฟ้อก็ทราบอยู่แล้ว
เพราะเรา มีเพราะว่ามันขึ้นกับต่างประเทศด้วย
ทุกอย่างเรามีตลาดมีการค้ามีการผูกพันค่าเงินตราต่าง

ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเกี่ยวพันกันกับหลายหลายสกุลด้วยกันนะครับ
กรณีที่สองคือนักลงทุนย้ายฐานการผลิตกิจการ
กลับเรียนว่าการย้ายฐานผลิตนั้นถือว่าเป็นธรรมชาติ
ของการดำเนินการธุรกิจนะครับ
เราต้องดูว่ากฎิกาของเราเป็นอย่างไรของต่างประเทศเป็นอย่างไร
ก็เป็นเรื่องของนักลงทุนเขาจะเลือกนะครับ
เราต้องเตรียมความพร้อมของเราให้มากที่สุดในสิ่งที่เราสามารถให้ได้ทำได้
ไม่ใช่ให้จนมากเกินไปทำนองนี้มันก็มันก็ไม่ได้นะครับ
ผมไม่ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างอย่างรอบครอบ
ที่ผ่านมานั้นก็มีทั้งธุรกิจที่ย้ายฐานการผลิตไปยังต่างประเทศ
เพราะว่าหลายประเทศก็มีราคาค่าแรงค่าแรงต่ำกว่า

นั่นคือสิ่งที่นักลงทุนไทยค่อนข้างจะนำมาใช้ในการพินาในการเลือกพื้นที่ลงทุน
แต่เดียวกันก็มีการย้ายฐานการผลิตเข้ามาประเทศไทย
โดยไทยก็ยังไม่เป็นที่สนใจของนักลงทุนต่างประเทศ
นะครับในการย้ายฐานผลิตเข้ามาผลิต
ไตรมาสที่หนึ่งปีสองพันหกสิบห้ามีมูลค่ารวม สองหมื่นแปดพัน จุด สองแสนแปดหมื่นแปดพันสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เพิ่มขึ้นถึง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ

ถ้าควรตัวเลขเป็นเงินไทย

มันประมาณสามแสน สามแสนล้านดอลลาร์ได้นะครับ

จำนวนโครงการและมูลค่าที่ขอรับการส่งเสริม

มีมูลค่าคำขอรับการส่งเสริมแล้ว
จำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปด ล้านบาท
จากทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ โครงการ
ซึ่งก็กลับมาสูงกว่าช่วงโควิด สิบเก้า

นหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปด นะครับ
และมีถึงเจ็ดร้อยแปดสิบสี่โครงการ

มาอยู่ยังประเทศที่มีความเหมาะสม

ก็ไทยเองก็เป็นเป้าหมายหลักเช่นกันนะครับ

รัฐบาลเราก็มีทิศทางอย่างชัดเจน

ใครควรจะมีโอกาสที่จะย้ายมา

ผ่านกระทรวงต่างนะครับ
รัฐบาลแล้วก็กระทรวงที่เกี่ยวข้อง
รัฐบาลไทยนั้นมีทิศทางที่ชัดเจน

สิงคโปร์ ญี่ปุ่น

กลุ่มประเทศอื่นมาอีกในขณะนี้ด้วย
ก็มาพูดคุยมาเจรจามาหารือ
ว่ามันจะตรงกันตรงไหนอะไรยังไง

เพราะว่าเยอะ

เป็นร้อยร้อยรายการตกลงกันยากทุกที
ผมก็ได้เสนอไปว่ามันจะลดลงมาได้ไหม

ทุกครั้งนะครับก็รับไปพิจารณากันอยู่ขณะนี้ ในเรื่องของการ กำหนดทิศทางของเรานั้นก็รวมทั้งในเรื่องของการให้เงินทุนสนับสนุนโครงการในอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่
การย้ายอุตสาหกรรมมายังไทยโดยเพราะอุตสาหกรรมต้นน้ำและกลางน้ำ
วันนี้เราก็เน้นเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าทั้งระบบนะครับ
คือไม่ใช่เฉพาะรถซื้อรถมาประกอบไม่ใช่
ผมบอกว่าต้องต่อไปถึงในเรื่องของเครื่องผิดไปเรื่องของมอเตอร์
เรื่องของระบบควบคุมระบบไฟฟ้าต่างทั้งหมด
คือให้มาให้มันมีชิ้นส่วนมาด้วย
อันนี้คือสิ่งที่เรากำหนดไปแล้วแล้วก็มีการเดินหน้าในเรื่องนี้มาแล้ว
มีหลายบริษัท ตกลงใจที่จะมาลงทุนแล้วนะครับ
เรื่องอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะดิจิทัลนะครับ
เราคาดว่าจะสร้างเม็ดเงินลงทุนมากกว่า สอง ล้านล้านบาท

ความร่วมมือด้านพลังงานสะอาด

เหล่านี้คือสิ่งที่ผมต้องการจะชี้ให้เห็นว่า
ถึงแม้เรามีความยากลำบากในวันนี้ก็ตามเราจะมีหนี้สินเราจะมีต่างตาม
แต่ผมก็ต้องเตรียมการว่าเราจะอยู่กันยังไงต่อไปอนาคต
นั่นคือแผนงานอนาคตของผมนะครับที่ผมกล่าวไปไม่ว่าจะอะไรก็ตามนั่นแหละ
แต่ผมทำพวกนี้รอรับไว้แล้วนะครับก็คาดว่าก็น่าจะได้ผลตอบแทนมาในระยะเวลาต่อไปนะครับ
เพื่อจะมาชดเชยในส่วนที่เราขาดเหลือในส่วนที่เราต้องกู้เข้ามาอะไรต่างเหล่านี้
คือผม ถ้าอาจจะบอกว่าผมกู้กู้กู้กู้
แต่ผมก็ต้องเตรียมการว่าผมจะชำระหนี้เขาได้อย่างไรนะครับ
ถ้าเราดูย้อนกลับไปดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดปิดกิจการนะครับ
ท่านหลายคนก็บอกมันปิดไปเยอะนะครับ
คือผมบอกแล้วว่าเราต้องพยายามจะฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจของเรา
ทั้งบนกับกลางก็พอเอาตัวรอดได้
เราต้องให้ความสำคัญกับส่วนนี้ว่าทำไมจะพัฒนาขึ้นมาได้
และเป็นบริษัทที่แข็งแรงขึ้นในอนาคตเราทำทุกวันนะครับ
อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทั้งสิ้น
สถิติการเปิดปิดกิจการในเดือนเมษาหกห้านะครับ
ในช่วงเวลาที่มีทุนจดทะเบียนของกิจการตั้งใหม่มากที่สุด
เพิ่มขึ้นนะครับจากเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์

อดคล้องกับช่วงเวลาที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โดยมีจำนวนกิจการจดตั้งใหม่ ห้าพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ราย เพิ่มขึ้น หกจุดสามเปอร์เซ็นต์
เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนหน้า ก็นับว่าเป็นการกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง
หลังจากที่มีการเปิดกิจการ ผิดจุด
หลังจากที่มีการเปิดกิจการชะลอตัวลงไปในเดือนเมษายน สองพันหกสิบห้า
ในช่วงที่มีปัญหาเราก็ให้กระทรวงแรงงานเข้าไปดูแลนะครับ
ผู้ประกอบการทั้งแรงงานเพื่อให้ลด
เพื่อไม่ให้ลดการจ้างงานนะครับก็มีเงินให้ไปตามรายหัวอะไรไป
ถ้ารายเล็กเล็กอาจจะมีปัญหานะครับและผลิตภัณฑ์ต่างต่าง

เราก็พยายามจะฟื้นตรงนี้ขึ้นมาต่อไปนะครับ
อย่างก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับผมไม่ได้บอกว่าผมทำได้ทุกอย่าง
แล้วเสร็จเรียบร้อยเก่งที่สุดผมไม่เคยพูด
เพียงแต่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเท่านั้นเองว่าเราก็พยายามทุกอันแหละนะ
ก็แล้วแต่สุดแต่ท่านว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับแต่เป็นตัวเลขที่ยืนยันจากคณะทำงานของผม
ในเรื่องของการท่องเที่ยวท่านบอกว่าประเด็นการบริหารงานล้มเหลวส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวนะครับ
นายกนำพาประเทศไทยไปสู่ความล่มจม โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่เข้าขั้นวิกฤต
จากมูลค่า สาม ล้านล้านบาท เหลือเพียง ศูนย์จุดสาม ล้านล้านบาท ด้วยการบริหารแบบประยุทธ์ประยุทธ์
ที่ไม่มีการคำนึงถึงประชาชนไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดี ผมถามว่าแต่ก่อนเนี่ยมีคนท่องเที่ยวอะไรสี่สิบล้านคน
ในช่วงที่ก่อนโควิดนะเมื่อมีโควิดขึ้นมาแล้วการเดินทางเขาก็ห้ามเข้าห้ามออกเครื่องบินก็ห้ามบิน
นะแล้วคนก็ไม่กล้าไปเที่ยวมันต้องลดลงแน่นอนนะคราวนี้เราก็ฟื้นขึ้นมาได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ
เรา ก็ถูกกล่าวหาว่าทำภาคการท่องเที่ยว เสียหายแค่ไหน โดยสาเหตุเริ่มจากการล็อกดาวน์ประเทศที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า คนจำนวนมากต้องโยกย้ายกลับถิ่นฐาน
การแพร่บาดเป็นวงกว้างส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย
แบบนี้เป็นการแบบไม่มีแบบแผนขาดการป้องปรามป้องกัน ป้องกันและแผนงานเชิงรุกอื่นที่รองรับสถานการณ์
ซึ่งอันนี้ทางท่านรองน้ำตรีท่านตรีสาธารณสุข

ว่าหลายอย่างมันต้องประกอบกันทั้งสิ้นนั่นแหละ
คือไม่ใช่เราอยากให้เขามาแล้วเขามา
ก็หลายประเทศก็ปิดอยู่เราเปิดเขายังไม่มาเลยครับ
เขาเห็นไม่ปลอดภัยในประเทศเขา
เขาก็ไม่อยากให้คนของเข้ามาประเทศเรามาแพร่เชื้อไปที่คนอื่น

เราก็เช่นกันนะครับเราต้องเตรียมการเราให้พร้อม
สิ่งที่ ท่านกล่าวมาทั้งหมดนั้น
ท่านก็ ก็ย้ำมาว่าในปี หกสาม นั้นไทยขาดรายได้จากภาคการท่องเที่ยวมหาศาล
มันต้องขาดแน่นอนแหละครับปีละสี่สิบล้าน
ตอนนี้เข้ามาพยายามจะให้ถึงสิบล้านใช่ไหมในปีนี้
ถ้าหากว่าทุกคนทำให้เมืองสงบนะครับ
บ้านเมืองน่าเที่ยวบ้านเมืองปลอดภัยนะครับ
ผมว่าเขามาตอนนี้ก็คาดว่าเราพยายามทำให้ได้
ตอนนี้ก็ขึ้นไปห้าล้านแล้วมั้งใช่ไหม
เราพยายามจะบีบให้ถึงเจ็ดล้านหรือสิบล้านเนี่ย
อย่างน้อยเราก็ได้หนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่ของรายได้ประเทศ

วันนี้ก็ทุกที่ทุกจังหวัดก็โปรโมทกันออกมา

เราก็จะเตรียมแก้ปัญหาเรื่องเที่ยวบินอีกใช่ไหม
จะมาจากที่ไหนอย่างไรนะครับเครื่องบินจะมาจากที่ไหน
การบินไทยพอหรือไม่นะสายการบินต่างเพียงพอหรือเปล่า
นี่เตรียมการอยู่แล้วอันนี้ทางลำตีคมนาคม
กับคณะในการเอ่อฟื้นฟูก็คุยกันอยู่นะ
เรื่องนี้เป็นปัญหาที่เรารับทราบไว้แล้วแล้วก็เตรียมการผมได้สั่งการไปแล้วนะครับ

ภาคการท่องเที่ยวนั้นเป็นภาคเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ
การที่ท่านบอกว่า ทำให้ภาคการท่องเที่ยวเสียหาย
มูลค่าลดลงจาก สาม ล้านล้านบาทเหลือ ศูนย์จุดสามสาม ล้านบาทนั้น
เรื่องห้ามประชนออกจากบ้าน การเดินทางทางอากาศลดลงมากนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงต้นปีหกสามวันนั้นเรายังไม่รู้เลยว่ายาอะไร

วันนี้ท่านหลายท่านบอกวัคซีนยี่ห้อนั้นดียี่ห้อนี้ไม่ดี
แต่ช่วงแรกที่เราจัดหามาได้ก็ถือว่าทำให้คนเราปลอดภัยนะครับ
ถ้าไม่มีวัคซีนเลยนี่สิมันคือปัญหาแล้วล่ะ
แล้ววันนี้ถ้าหากว่าผู้กับวัคซีนที่มีอยู่แล้วไม่ดี
แล้วผมถามว่าคนจะฉีดไหมถ้าไม่ฉีดแล้วจะทำยังไง
ท่านก็ระวังด้วยแล้วกันเพราะวัคซีนทุกตัวได้รับการรับรอง
แล้วที่ผ่านมาแรกก็ปลอดภัยไปถึงวันนี้
จนกระทั่งมาฉีดอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่นะครับ
ช่วงนั้นก็เป็นเพิ่งเริ่มต้นการค้าการค้นคว้าวัคซีน

ทุกคนก็ไม่ปลอดภัยทุกคนก็ไม่กล้า
ผมพยายามจะผ่อนผันทุกอย่างทุกประเด็น
โดยให้ประชนมีความร่วมมือดูแลตัวเอง
ล้างมืออาบน้ำสระผมออกจากบ้านอะไรก็แล้วแต่
จนมาถึงเรื่องของการใส่หน้ากาก
วันนี้ก็เริ่มมีห่อนยานไปอีกแล้ว

ถึงแม้ว่าเราจะมีการเตรียมพร้อมเรื่องการรักษาพยาบาลเป็นอย่างดี

ควบคุมป้องกันสาธารณสุขโรงพยาบาลสนาม นะ

จนทำให้เราสามารถดำเนินการได้มาถึงวันนี้
อย่าลืมทำอะไรก็นึกถึงวันก่อนมาจนถึงวันนี้ด้วยแล้วกัน
อดีตเป็นยังไงเราก็ปัญหาเหล่านี้มาแก้
ผมไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะนะ
ถ้าไม่เริ่มต้นก่อนผมก็จะไม่พูดถึงอะไรทั้งสิ้นนะ

ผมพูดไปแล้วแล้ววันนี้

ระยะนี้ของเขาเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นคือความรับผิดชอบของ
อำนาจบางประเทศซึ่งเป็นตลาดหลักของเรานะ แล้วจากสงคราม
ต่างต่างก็เยอะแยะไปหมดแต่คราวนี้เดียวกันผมก็ทราบว่า
มีการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในอาเซียน
ด้วยกันวันนี้ก็สูงสุดตอนนี้ก็มาเลเซียนะเราต้องคอย
คุมดูแลด้วยเรื่องของการแพร่ระบาดการติดเชื้อต่าง
เหล่านี้และการเข้ามาจากประเทศทางกลุ่ม มุสลิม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
พัฒนาไม่ใช่ส่งแรงงานที่ไม่มีฝีมืออย่างเดียว วันนี้ต้องการช่างออกช่างเชื่อมมีฝีมือต้องการพยาบาลดูผู้ดูแล
ผู้ป่วย เราก็กระทรวงแรงงานก็ต้องฝึกคนเหล่านี้ไปเพื่อจะส่งไปล็อตแรกให้เขา นะ อิสราเอลก็ต้องการแรงงานเพิ่มเพิ่ม
ขึ้นจากเดิมให้ห้าพันตอนนี้ก็หกเจ็ดพันนะและอีกหลายประเทศก็ต้องการแรงงานจาก
เราวันนี้เราก็เร่งรัดกระทรวงแรงงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับแล้วก็ให้ภาค
ชนเขาช่วยผลิตออกมาด้วย นอกจากผลิตมาแล้วใช้ในโรงงานของตัวเอง ก็ถ้าเหลือเกินอะไรมาก็
ส่งต่อกันมา มันต้องทำงานเป็นระบบนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของกระทรวงอวใน
ส่วนของกระทรวงศึกษาก็ต้องผลิตคนให้ตรงความต้องการของประเทศ นะสาขาบางสาขาหางานทำไม่ได้
จะทำยังไงนะเด็กเรียนจบมาแล้วทำไม่ได้จะทำยังไงมันต้องแก้
ทั้งระบบอะนะก็ผมพยายามเต็มที่อยู่แล้วล่ะผมไม่โทษใครหรอกครับแต่ถ้าพวกเราร่วมมือ
แต่มันไปได้ไปได้อย่างที่ครูมณิษฐ์ว่าเมื่อกี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า สถานการณ์ตรงนี้ท่านคงเข้าใจนะ
เราก็กระตุ้นทุกอย่างเร่งฉีดวัคซีน ทำในเรื่องของ อะไร
ล่ะเรื่องของ Factory Sandbox ซึ่งทำให้ โรงงานขนาดใหญ่เนี่ยเขาเขาทำทำ
งานได้นะมีการเร่งการฉีดวัคซีน
ให้เขาเขาไม่ต้องปิดเขาไม่ต้องปิดโรงงานแล้วประเทศต้นทาง
เขาก็ชื่นชมขอบคุณทำหนังสือมานะเขาไม่

อันนี้เขาชื่นชมเรามากเขาถือว่าประเทศ
ไทยเนี่ยเป็นเป็นประเทศชั้นนำที่

Sandbox เนี่ย รวมความไปถึงเรื่องเราเปิดภูเก็ต
ซันบล็อกจากนั้นมาก็เปิดโน่นเปิดนี่

เราก็เอาเหล่านี้มาเป็นโมเดลในการที่จะเปิด
เป็นรูปแบบในการเปิดการท่องเที่ยวนะครับ
และมีการผ่อนคลายไปยังพื้นที่อื่นอื่นนะ
รวมทั้งมีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดด้วย
แหล่งเที่ยวใหม่ใหม่การประชาพันธ์แบบใหม่
นะครับที่เอาไปไม่ใช่แบนออกไป
มีสตอรี่มีภาพสวยมีอะไรสวย
จากเทคโนโลยีใหม่ออกไปก็ผมเห็นคนก็เข้ามาจำนวนมากนะครับ
วันนี้ผมก็รับรายงานจากกระทรวงการท่องเที่ยว
จากกรตทด้วยอะไรด้วยและจากต่างประเทศด้วย
ทุกคนอยากมาประเทศไทย
ไม่ว่าจะเวลาใดก็ตามเขาเห็นการเปลี่ยนแปลง
วันนี้เราก็เปิด เต็มรูปแบบแล้ว
ในหกห้านั้น ผมกะไว้ครั้งแรกเนี่ยจะมีน่าจะมาสักสองสามล้าน
แต่วันนี้เรากะไว้แล้วว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราอาจจะได้ถึงเจ็ดล้านหรือสิบล้านคนนะในปีนี้นะครับก็นับว่าดีที่สุดแล้วล่ะนะในสถานการณ์เช่นนี้นะครับ ในเรื่องของที่กล่าวหาว่ารัฐบาลได้เพิ่มต้นทุนการท่องเที่ยวของไทยโดยกำหนดค่าเหยียบ
ประเทศทำให้ภาคการท่องเที่ยวยิ่งฝืดเคืองขาดการดึงดูดจนถึงปัจจุบันก็ยังมีค่าเก็บค่าเหยียบแผ่นดินอยู่แม้จะมีเสียงคัดค้านจำนวนมากผมกราบเรียน
ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลย นะค่าเหยียบประท่งประเทศอะไรเนี่ย
ยังไม่มีการเรียกเก็บค่าเหยียบแผ่นดิน
เลื่อนออกไปจนยังจนไม่มีกำหนด
ก็ลองคิดดูที่ว่าเราจะจัดเก็บไว้ทำไม
แม้กระทั่งเรื่องค่าวีซ่งวีซ่าต่าง
มันใช่ในสิ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวมันลดลงหรือเปล่า

อันที่สองแล้วค่าที่เก็บมาเอาไปทำอะไร
เป็นเงินที่เรื่องวีซ่าก็เป็นเรื่องของกระทรวงประเทศ
ต้องนำไปใช้ในการดูแล
สถานทูตทั่วโลก

ส่วนนี้ก็จะไปดูแลในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศ

ในการดูแลรักษาพัฒนาอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
เพื่อจะให้ทำงานให้เราให้ได้นะ
เพราะฉะนั้นในอนาคตก็ไปว่ากันอีกที
แต่สิ่งที่ผมให้แนวนโยบายไปแล้วก็คือว่า
เราจะหาทางว่าจะตั้งกองทุน
เพื่อเอาไว้ช่วยเหลือผู้ประการด้านการท่องเที่ยวได้อย่างไร
ในสถานการณ์ที่ในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้น

ค่าบาดแผลอะไรที่ว่าเนี่ย

สอง ในความเชื่อมั่นและผู้บริโภคปรับตัวลดลง
สาม ดัชนีความสุขของไทยลดลงต่อเนื่อง
จำนวนนักท่องเที่ยวหายไป สามสิบสองจุดห้า ล้านคน

และ ห้า รายได้ภาคท่องเที่ยวในปี หกสี่ หายไป หนึ่งจุดหกสี่ ล้านบาท
ก็มันมาจากข้อสี่อะนะหายไปร้อยละแปดสิบสอง
จำนวนว่างงานที่สูงขึ้นในช่วงวิกฤต
อัตราการว่างงานของไทยขยับไปที่สูงสุดที่ สองจุด

แล้วก็เริ่มปรับตัวลดลงตามการผ่อนคลาย
มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเป็นขั้นตอนตามสถานการณ์
นอกจากนั้นเรายังมีโครงการเราเที่ยวด้วยกัน

มีมาตรการรักษาระดับการจ้างงาน
มาตรา สี่สิบ ในช่วงปี หกสี่ ด้วย มาตรการเหล่านี้ก็ช่วยแก้ปัญหาของเราได้มากพอสมควรนะครับ
ก็มีเม็ดเงินมีต่างที่ทำให้ทุกคนอยู่ได้อยู่รอดนะครับ
ผมบอกว่าช่วงนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะรวยกันได้ล่ะนะ
เป็นช่วงเวลาที่เราต้องทำยังไงให้ประชนของเรานั้นอยู่รอดอยู่รอด
ปลอดภัยจากโควิดสุขภาพดีแล้วก็ไปสู่ความพอเพียง
นะไปสู่อนาคตยั่งยืนคำว่ายั่งยืนก็ไม่ได้ความว่าจะรวยด้วยกันทั้งหมด
เพราะฉะนั้นคำว่ายั่งยืนคือทุกคนมีรายได้ที่เพียงพอกับเทคโนโลยีที่เจริญขึ้นในวันนี้
คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นวันนี้นะครับอันนั้นผมก็ไม่พูดเรื่องของคอจพ.
เรื่องการหาความยากจนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะแล้วผมไม่ได้บอกว่ามันจะแก้ได้จากจนเป็นรวย
มันทำไม่ได้หรอกครับนะอย่างน้อยก็ต้องเริ่มให้เขาอยู่รอด
หาตัวให้เจอว่าเขาขาดเหลือในเรื่องอะไรถ้าพูดถึงรายได้มันขาดด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ
ก็ต้องไปดูอาชีพเขาว่าจะปรับแก้อะไรยังไงช่วยเหลือกันได้หรือเปล่านะครับ
ในส่วนของมาตรการเงินช่วยเหลือบัตรหนี้โน่นก็เป็นเรื่องของการให้เขาอยู่รอดนะ
มีค่าใช้จ่ายอุปโภคบริโภคนะคนแก่คนสูงอายุก็มีเงินจะมีข้าวมีปลามีอาหารกิน
แต่ไปใช้ฟุ่มเฟือยอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับอย่างอื่นก็ต้องไปหาวิธีอื่น
เรื่องต่อไปเรื่องวิกฤต ด้านพลังงานสูงและของแพง ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับ
ปัญหาเศรษฐกิจค่าของชีพสูงและของแพงน้ำมันแพงนั้นมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
จริงในประเทศไทยแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับทุกประเทศในโลกใบนี้
นะไม่ใช่เฉพาะบ้านนี้เมืองนี้แผ่นดินนี้อย่างที่หลายท่านก็พูดนะ
เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกโควิดสงคราม ผลพวงจากนโยบายการเงินการคลังในประเทศใหญ่
แล้วก็ทำให้เกิดความพันผวนทางเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับ
ไม่ว่าจะค่าเงินไม่ว่าจะเงินเฟ้ออะไรต่างเหล่านี้ดอกเบี้ย
ที่ทบทต้องดูแลอยู่เนี่ยมันขึ้นกับทุกประเทศนั่นแหละ
มันขึ้นอยู่กับค่าของเงินเราจะไปเปรียบเทียบกับของใคร
มันจะอ่อนจะแข็งมันจะขึ้นยังไงเงินจะไหลเข้ายังไงไหลออกยังไง
ตรงไหนมันจะดีค่าเงินบาทอ่อนมันก็ดีกับการส่งออกนะแต่นำเข้ามันแพง
มันแพงขึ้น นะน้ำมันอะไรต่างก็ขึ้นหมดอะนะไม่ใช่ข้อแก้ตัว
ด้านบนเราจะเห็นว่าอัตราเงินเฟ้อโลกพุ่งสูงมากในช่วงโควิด
แล้วเงินเฟ้อนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งโลกรวมถึงประเทศมหาอำนาจ
ได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อด้วยเราเป็นประเทศไทยเล็กเล็กประเทศหนึ่ง
แต่เราก็ย่อมได้รับผลกระทบเพราะเราก็เป็นประชาคมโลกกับเขาด้วยกัน
ด้วยเหมือนกันทั้งต้นทางกลางทางปลายทางมันก็พึ่งพากันทั้งหมดถ้าดูราคาน้ำมันดิบในช่วงวิกฤต โควิดนะครับราคาเคยลงต่ำมามากในปีหกสามในช่วงที่ยังไม่มีการเดินทางปิดประเทศปิดเมืองแต่เมื่อเริ่มจากการเปิดประเทศและเกิดสงครามรัสเซียยูเครนราคาน้ำมันก็กลับมาทะลุร้อยเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล นะครับต่อบาร์เรลนะครับนี่คือต้นทุนน้ำมัน
ของเราที่ต้องนำเข้ามาเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากต่างประเทศนะครับ นอกนั้นก็ได้มาจากประเทศเพื่อนบ้านจำนวนไม่มากนัก ทั้งแก๊สทั้งพลังงาน นะ ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ มันก็เหมือนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับ อุบัติภัย
มายังโลกของเราและทั่วโลกนะครับวันนี้ก็เริ่มสงบลงบ้างแล้วในบางพื้นที่
ซึ่งรัฐบาลไม่ได้เคยนิ่งนอนใจนะฮะผมได้เรียกประชุมบ่อยครั้งในเรื่องเหล่านี้นะครับ
หารือกันในคอรมอด้วยอะไรด้วยอะไรที่ทำได้ผมก็ทำให้นะครับ
อะไรที่มันเสี่ยงอะไรที่มีปัญหาวันหน้าผมก็ก็จำเป็นก็ต้องบอกเออ
ก็ขอทยอยอะไรได้ไหมนะผมรู้ว่าทุกคนลำบากอะนะ
และจำนวนคนเสียชีวิตสูงมากกว่า หก ล้านคนทั่วโลก
มีการปิดเมืองปิดประเทศงดกิจกรรมเศรษฐกิจงดการเดินทาง
นักท่องเที่ยวลดลงหยุดการเดินทางธุรกิจการบินเสียหาย
ธุรกิจเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องบริการเสียหายหมด
แล้วกว่าจะตั้งหลักใหม่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร
หลายประเทศนั้น โดยเฉพาะประเทศตะวันตก

ก็เลือกจะใช้นโยบายเศรษฐกิจนำหน้านโยบายด้านสาธารณสุข
มันก็อาจจะมีผลให้เกิดคนเสียชีวิตมากขึ้น
นะครับเพราะว่าไปไม่ห้ามอะไรนี่โน่นเลย
ก็ส่งผลให้จำนวนคนตายต่อประชากรเยอะกว่าค่าเฉลี่ยโลก
ทั้งบางประเทศก็เป็นประเทศที่ผลิตวัคซีนผลิตยานะครับ
ทำให้เกิดการจึงมีการเปลี่ยนแปลงผันผวนมากในด้านเศรษฐกิจ
มีภาวะเงินเฟ้อสูงหนี้สาระสูง

วันนี้ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อขึ้นมาอีกมหาศาล

เพื่อมากดให้ภาวะเงินเฟ้อให้บรรเทาลง

ถ้าขึ้นหรือจะไอ้ลงคงคงยากอะ

และเกิดผลกระทบกับอะไร

นะครับในเรื่องเหล่านี้เพราะทำงานมาหลายปีแล้วนะครับ

ประเทศไทยนั้นเราเลือกทางสายกลางนะครับ
คือสร้างความสมดุลระหว่างสุขภาพและปากท้องยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์นะครับ
ใช้มาตรการควบคุมเท่าที่จำเป็นผมไม่ได้ไปใช้ตรงนี้เพื่อควบคุม
เรื่องการชุมนุมอะไรของท่านเลยนะครับผมไม่ต้องการให้ติดโควิดเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าติดมาแล้วก็คือปัญหานั่นแหละนะก็สงสารลูกเด็กเล็กแดงต่าง
นะครับเพื่อจะผ่อนคลายการแพร่ระบาดให้ลดลง
เราสังคมไทยก็เราก็บ่นกันว่ามันตึงเครียดเหลือเกินมันถูกบังคับถูกไอ้โน่ไอ้นี่
แต่ท่านอย่าลืมว่าเราก็ไม่ตายเราก็เจ็บน้อยเราก็ตายน้อยกว่าเขา

ผมเสียใจทุกคนไม่ว่าจะป่วยจะเจ็บจะตายเพราะทุกคนก็คือ คือคนไทยไง
ในห้องนี้ก็คนไทยกับผมทั้งนั้นน่ะ แล้วผมจะไปทำร้ายท่านยังไงผมจะเกลียดท่านยังไง
ผมก็ทำทุกอย่างวันนี้ก็นึกถึงประเทศทั้งนั้นแหละนะทุกเรื่อง
นะครับเพราะฉะนั้นจะผิดจะถูกผมก็รับในสิ่งที่ท่านพูดมา
เพื่อจะไปแก้ไขเพื่อไปปรับปรุงเพื่อไปตรวจสอบต่างให้มันดีขึ้น
ก็มันก็แค่นั้นระบบการทำงานเป็นอย่างนั้น
เราต้องรักษาทางสายกลางนี้ไว้ได้รักษาความสมดุล
ทำยังไงเราจะไม่เครียดทำไงเราจะไม่สร้างปัญหาอื่นขึ้นมาคราวนี้
มันเครียดเรื่องโควิดเครียดเรื่องเศรษฐกิจอยู่แล้ว
และไปขัดแย้งกันอีกในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องที่ไม่สมควร
ผมว่ามันจะยิ่งหนักไปอีกนะมันจะหนักยิ่งกว่าโควิดนะ
ผมเตือนไว้ก่อนนะผมไม่อยากจะเจอสภาพนั้น
ผมไม่อยากเป็นรัฐบาลที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาแบบนั้นอีกนะครับ
สังคมไทยจะต้องไม่เครียดจนเกินไป
กิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงมากก็ต้องควบคุม
อย่างน้อยก็มีมาตรฐานอย่างเหมาะสมไม่เหมารวม
ผมถึงบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่รัฐบาลกับหรือผมก็มีที่สั่งโน่นห้ามนี่
ฝ่ายกฎหมายเขาก็ดูกฎหมายของเขามันก็ทำตามระบบปกตินั่นแหละครับ
แต่ถ้าตัวเราเองควบคุมตัวเองไม่ไปเสี่ยงไม่ไปอะไรต่าง
ผมว่ามันก็จะช่วยได้เยอะนะประหยัดอะไรต่างได้เยอะแยะเลยเจ้าที่
เขาไม่ต้องไปไปวางกำลังไปต่างเหล่านี้เขาก็เสี่ยงเหมือนกันนะ
เขาก็เสี่ยงติดเชื้อเหมือนกันแหละเขาก็กลัวเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ช่วยแล้วกันประกอบกับมาตรการช่วยเหลือที่เรา ของภาครัฐ
เราจำเป็นต้องเทลเมตรลงไปนะตรงนั้นบ้างกลุ่มนี้บ้างเปาะบ้างบ้าง
คนสูงอายุบ้างนะอาชีพโน้นอาชีพนี้บ้าง
ต้องมีมาตรการเฉพาะเฉพาะลงไปซึ่งต่างประเทศไม่มีเท่าเรานะ
เราถึงมีเบี้ยหัวแตกจำนวนมากที่ต้องจ่ายเงินแบบนี้ออกไป
นี่คือการใช้เงินกู้ไงมีตั้งหลายกลุ่มทั้งผู้ประกอบการ
ทั้งเป็นรายรายอาชีพรายต่างพวกนี้นะมันมีหมดนะครับ
ลองไปเปิดดูแล้วกันมันจะช่วยประคับประคอง
สถานการณ์สาธารณสุขและเศรษฐกิจได้ดีขึ้นในเวลาเดียวกัน
แต่มันไม่ได้ขึ้นเร็วหรอกครับเวลาลงมันลงเร็ว
อย่างที่ท่านพูดแต่เวลาขึ้นมันขึ้นช้า
อัตราการตายของไทยนั้นติดเชื้อของไทยสะสมมาสองปีกว่า
ถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำมากอยู่ในระดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดของโลก
เป็นอันดับที่หกของอาเซียนแต่ผมก็ไม่พอใจอะ
แต่ทำไงได้อะ นะ ร้อยเจ็ดสิบสองประเทศลำดับหกนะครับ
สีส้มสีอะไรเนี่ยนะ สีเหลืองนะเราอยู่ตรงไหนจะอยู่สีอะไรดูซะ

ถ้าเรามามองประเทศไทยกันแย่แย่แย่อะไรก็แย่
มันก็แย่นะครับจิตใจมันก็แย่ผมก็ห่อเหี่ยวอะ
นะ ในอันนี้เราเห็นว่าเราต่ำมากนะอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของโลก
ถึงแม้ว่าเรานั้นจะมีขนาดเศรษฐกิจที่ไม่ใหญ่มากนัก
นะครับเป็นประเทศเกษตรกรรม
รักษาประชาชนช่วยเหลือเยียวยา

เรื่องหาวัคซีนวิจัยวัคซีน

ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ล้านบาท
นะครับนี่ท่านบอกว่ากู้มาแล้วไปทำอะไร
อันนี้เรื่องยาอย่างเดียวการรักษาโรคอย่างเดียวนะครับ
แล้วช่วยเหลือเยียวยาด้านเศรษฐกิจให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อย
แรงงานประกันสังคมผู้ประกอบการผู้ประกอบที่อิสระ
เกษตรกรกลุ่มป่อบางผู้สูงอายุกว่า สี่สิบห้า ล้านคน
อีกประมาณ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท

ผมให้คนตรงนะเนี่ยนะตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับโอนเข้าบัญชีนะ
โครงการต่างมากมายเช่นโครงการเราชนะ
การช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟให้ประชนเป็นต้น
วงเงินกู้อีกประมาณสองแสนแปดหมื่นล้านบาทผ่านโครงการคนละครึ่ง
โครงการรักษาระดับการจ้างงาน เอส เอ็ม อี โครงการจ้างงานนักเรียนนักศึกษา
เหล่านี้เป็นต้นที่ผ่านมาเราก็ทำได้เป็นผลดีพร้อมควร
เกิดความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ประชาชนคนไทยสามารถมีชีวิตกลับมา
เกือบเป็นปกติ นะมีการเริ่มเปิดประเทศจากโครงการ
ภูเก็ตแซนด์บ็อกในกรกฎาคมหกสี่และเปิดประเทศได้จริงจัง
ตั้งแต่พฤศจิกายนหกสี่แล้วเป็นต้นแบบหลายประเทศชื่นชม
นะผู้นำประเทศทูตเทิดมาหมดนะขอความมือกับกระทรวงสาธารณสุขไทย
ในเรื่องของในเรื่องของการรักษาพยาบาลการค้นคว้าวิจัยวัคซีน
ถามท่านน้ำตีรองนายกตรีได้
เพื่อจะร่วมมือกันรับสถานการณ์โควิดให้ได้

ศูนย์ในเรื่องของโรคระบาดใหม่
ซึ่งญี่ปุ่นเป็นคนสนับสนุนเงินทุนแล้วก็ให้เลือกที่ตั้งในอาเซียน
เราได้รับเลือกเป็นสถานที่ตั้งถ้าเขาไม่เชื่อมั่นเรา
แล้วเขาจะตั้งมาที่เราทำไมผมอยากจะรู้
ขณะเดียวกันเราไม่มั่นใจของเรากันเองเนี่ย
ผมว่าต้องคิดดูอีกทีแล้วกันนะครับผมห้ามท่านไม่ได้
เพราะฉะนั้นผมต้องขอบคุณนะครับที่ทำให้ประเทศไทยนั้นมีชื่อเสียง
ไม่ใช่ผมมีชื่อเสียงนะองค์กรต่างประเทศหลายแห่ง
ผู้นำประเทศหลายประเทศทูตหลายประเทศ
องค์การอนามัยโลกได้รับยอมรับชื่นชมประเทศไทย
ว่าเป็นประเทศที่รับมือกับสถานการณ์โควิดได้ดีที่สุด

ทั้งนี้เพราะพวกเราทุกคนทุกภาคส่วน

เพราะผมไม่ได้อยู่กับท่านทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ต่อให้บังคับไงท่านก็ไม่อยู่อยู่แล้ว
ท่านก็พูดหลายครั้งมันสูงขึ้นนะครับมันสูงขึ้นทั้งโลกอะ
สัดส่วนหนี้สาธารณะ ในแต่ละประเทศก็มีการทำกำหนดนโยบาย
การเงินการคลังของเขาขึ้นมาออกนโยบายต่างต่าง

ประเทศไทยก็เช่นกัน มันก็หลักการสากลนะกู้เงินมาเยียวยา ฟื้นฟูเศรษฐกิจ แต่ประเทศไทยเรายังรักษาระดับหนี้สาธารณะในจุดที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในโลก ท่านบอกว่าเดิมเรามีหกสิบในเมื่อเราถ้าหกสิบเดิมเนี่ยนะเราไม่มีปัญหาอะไรเลย

แต่เราต้องวางแผนว่าเราจะใช้หนี้อย่างไร
เดี๋ยวจะพูดอีกทีตรงนี้เราก็มีแผนงาน
ภาพที่ฉายขึ้นจอต่อไปนี้นะครับ จะเป็นการก่อหนี้สาธารณะของทุกประเทศในโลก
ส่วนหนี้สาธารณะของไทยอยู่ระดับสีส้มอ่อน
จากวิกฤตดังกล่าวนั้นทำให้ผลกระทบดังกล่าวนั้นถูกซ้ำเติม
ด้วยปัญหาความขัดแย้งยูเครนรัสเซียตั้งแต่หกห้ายืดยืดเยื้อ
ถือว่าเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตนะครับ เป็น aftershock ตามมาอีกนะขณะเดียวกัน
ความขัดแย้งก็ยังคงอยู่ทำให้อัตราเงินแลกเปลี่ยนนั้น
ตอนนี้เงินบาทอ่อนค่าลงอันนี้มันไม่ใช่เพราะเราทำ
มันเป็นจากการอ่อนค่าลงของการที่สหรัฐหรือประเทศอื่นที่มีสกุลเงินใหญ่
มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับทำให้ราคาน้ำมันนะ
เข้ามาเมื่อแปลงเป็นเงินบาทแล้วมันจะสูงขึ้นอีก
เข้มแข็งเพียงพอรัฐบาลก็ต้องหาวิธีการเออทำยังไง
เขาจะมีอะไรขึ้นมาพอผลกระทบนิดหน่อยเขาจะอยู่ได้นะ
อยู่รอดก่อนได้ไหมอะไรได้ไหมนะผมยอมรับว่า
ยังทำตรงนี้ไม่ได้มากนักคือให้ทุกคนเข้มแข็งเพียงพอเนี่ย
ก็ต้องทำกันต่อไปนะครับว่าใครจะทำก็แล้วแต่เถอะ
ผมไม่นิ่งนอนใจหรอกนะครับ อย่าหาว่าผมจะต้องผูกขาด
ทำนู่นทำโน่นนะผมก็หวังว่าใครจะทำก็ทำต่อไป
ถ้ามันดีมันก็ทำต่อไปทั้งนั้นหลายอย่างดีดีผมก็ทำต่อ
ทำให้มันดีขึ้นเท่านั้นเอง การเร่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนประชาชน
เพื่อเรารักษาความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราไว้ให้ได้นะครับ
ได้เข้ามาดูแลลดภาระค่าคลองชีพลดต้นทุนในการดำเนินธุรกิจ
ลดผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อและให้ประชาชนมีเวลาปรับตัว
ด้วยมาตรการต่างในกลุ่มเปราะบางเช่นการช่วยเหลือซื้อก๊าซหุงต้ม
การช่วยเหลือค่าน้ำมันให้ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
การรักษาระดับราคาน้ำมันดีเซล
ซึ่งเป็นต้นทุนการขนส่งหลักต่อการผลิตสินค้าและบริการ
ไม่เกินสามสิบห้าบาทวันนี้ก็ต้องเกิดขึ้นมาบ้าง
เพราะมันสูงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
โดยการใช้กองทุนน้ำมันและการปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล
โดยรวมแล้วคือถ้าตอนนี้แทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว
มันก็ที่มีเหลืออยู่ก็ต้องไปใช้เป็นเงินหมุนเวียนของเขาบ้าง
ในเรื่องของการการบริหารในการประกอบกิจการ
ก็ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนั่นแหละ
ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับผมเลยและไม่มีใครได้ประโยชน์ทั้งสิ้น
ไม่ใครกล้าหรอกครับนะใครกล้าก็ลองดูแล้วกัน

มาตรการพลังงานที่ภาครัฐช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่ปี หกสามถึงหกห้า
ใช้เงินไปทั้งสิ้น นี่เฉพาะพลังงานนะ สองแสนแปดพันหนึ่งร้อย

ขณะนี้กระทรวงพาณิชย์ได้ตรวจสอบราคาขายหัวจ่ายน้ำมันของสถานีบริการน้ำมันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อผู้ใช้บริการ
ขอความมือจากผู้ประกอบการให้ชะลอการส่งผ่านต้นทุน
หรือตึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภคให้ได้มากที่สุด
มีการขายสินค้าราคาถูกผ่าน ท่านนายกใกล้ไมโครโฟน ใกล้ไมโครโฟนท่าน

รวมทั้งให้มีการขายสินค้าราคาถูกผ่านร้านทงฟ้าต่าง
ประกันสังคมมีการลดเงินสมทบประกันสังคม

น่าเห็นใจก็ลดแต่ถ้าลดมากมันก็มีปัญหาผลกระทบในภาพรวมเหมือนกัน
นี่เราลดไปสามเดือนตั้งพฤษภาถึงกรกฎาหกห้า
โดยคิดเป็นมูลค่าประมาณ สามพัน สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท
และได้ต่อมาตรการดูแลกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่องจนถึงเดือนกันยายน สองพันหกสิบห้า
แล้วเราก็พยายามอย่างเต็มที่ในการจะรักษาระดับเงินเฟ้อให้กระทบประชนให้น้อยที่สุดนะครับ
ดำเนินการมาตรการต่างที่กล่าวมาข้างต้นมันก็ต้องช่วยกันล่ะครับนะ
เรามีเงินน้อยลงนะเงินมันเฟ้อ ถ้าผมพูดไปว่าให้ร่วมมือโน่นร่วมมือนี่
ท่านก็ว่าผมอีกว่าผมไม่มีสติปัญญาแก้อย่างอื่นหรือไง
นี่ผมแก้ในกรอบใหญ่กรอบเล็กก็ต้องช่วยกันแก้
ก็ผมไม่อาจจะแนะนำท่านได้อีกแล้วล่ะแนะนำอะไรมันก็ผิดหมดอะนะ
ก็ฟังกันแล้วกันว่าเหตุผลมันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้น
ผมกลับเรียนว่า ไม่มีใครรัฐบาลไหนที่ผ่านมาในประเทศไทย
เจอปัญหาเช่นผมเจอในวันนี้ นะท่านเป็นสสมากี่ปีก็ไม่รู้อะ
ท่านเคยเจอสภาพนี้ไหมล่ะสถานการณ์วันนี้นะครับ
ผมไม่อาจจะกล่าวว่าผมทำได้ดีสุดแต่เราก็ทำงานเต็มที่มาโดยตลอด
เพื่อประคับประคองประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาตามลำดับนะครับ
ไทยปัจจุบันนั้นแนวโน้มอัตราเงินเฟ้ออาจจะสูงที่สุดในรอบ สิบสาม ปี
แต่เราก็ยังคงรักษาการเจริญตัวของประเทศได้มาต่อเนื่องนะครับ
คาดว่าจะเติบโตไม่น้อยกว่าปีหกสี่
ในส่วนของอันดับความน่าเชื่อถือการเงินของประเทศไว้ได้ระดับที่ดีเหมือนก่อนเจอวิกฤต
นอกจากนั้นวิกฤตเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มที่แย่ลงในปีนี้และปีหน้าตามข่าวนะครับ
ก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจภาวะถดถอย
ในช่วงที่เกิดภาวะเงินเฟ้อสูงหรือสูงมาก
รัฐบาลและธนาคารกลางทั่วโลกเขาใช้นโยบายเศรษฐกิจแบบตึงตัว
การดึงเงินกลับเข้าประเทศนะครับ
และการออกมาตรการต่างขึ้นดอกเบี้ยขึ้นภาษี
เพื่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้น
เราต้องพินาอย่างมัดระวังนะครับนี่คือสิ่งเราต้องเตรียมแผนไว้ทั้งหมดนะ

ทั้งนี้ประเทศส่วนใหญ่จะมีการกู้เงินปริมาณมากในช่วงวิกฤตโควิด
แล้วกำลังเผชิญกับดอกเบี้ยที่สูงขึ้น
จะทำให้รัฐบาลมีเงินเหลือใช้จ่ายประจำและลงทุนน้อยลง
ซึ่งก็จะเป็นสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจที่ยากลำบาก
ผมถนัดดีนะครับรัฐบาลทุกคน นะที่ร่วมมือกันทำงาน
รวมทั้งท่านด้วยล่ะนะเพราะก็ทำงานด้วยกันมาตลอดนะ
เรื่องอาหารท่านคงทราบดีว่าคงไม่ดีขึ้นในเร็ววัน
เขายังคงต้องอยู่กับเราอีกยาวไกลนะอาจเป็นปีหรือสองปี
เราจะต้องทำไงให้เราอยู่รอดให้ได้ในช่วงนี้ มีผลกระทบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
เราต้องเตรียมรับมือกับวิกฤตพลังงานนะอีกอีกไประยะหนึ่ง
ผมถึงได้มีการจัดทำแผนความมั่นคงด้านพลังงานที่ผมไปตั้งคณะทำงาน
แล้วก็จะเห็นได้ว่าคณะกรรมการที่ตั้งมันก็รัฐมนตรีทั้งนั้นแหละครับ
นะก็เปรียบเหมือนกับรัฐมนตรีเศรษฐกิจแล้วก็มีสบสทำงานกับรัฐบาลข้างล่างอีกที
ที่เกี่ยวข้องกระทรวงเกี่ยวข้องในการตรงนี้แก้ปัญหาทันทีไปพูดคุยกันมา
กระทรวงพลังงานกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลัง ทั้งหมดคุยกัน
แล้วก็ทำอย่างนี้มาในมาตรการก่อนก่อนอันนี้เราก็ยกระดับขึ้นมาเป็น
คอรมอเศรษฐกิจอีกกันซึ่งข้างใต้ลงมานั้นก็มีหน่วยงาน
ระดับกระทรวงเป็นอนุกรรมการแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับสมาคมต่าง
ว่ามันควรจะทำอะไรยังไง และในส่วนของสบสก็จะ
ขึ้นข้างล่างตรงนี้แล้วก็คุยกันทุกวันเนี่ย
คอลโมก็คุยกันแบบนี้แนวทางท่านถามได้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็กลับเรียนว่าเราต้องเตรียมรับมืออีกหลายอย่างด้วยกัน
รวมความไปถึงในเรื่องของแนวทางการให้ความช่วยเหลือ
ผลกระทบด้านพลังงานที่สูงขึ้นโดยกลุ่มเปราะบางนะครับ
วันนี้ผมทุกอย่างผมก็ให้กระทรวงการต่างประเทศเป็นแนวหน้านะ
พูดคุยกับรัฐบาลโน้นรัฐบาลนี้เพื่อเปิดประตูของเรา

จากผู้นำจากต่างที่มีความคุ้นเคยกัน
เขาก็เปิดประตูเมื่อเปิดประตูแล้วเราก็ให้ส่วนการเกี่ยวข้อง
กระทรวงท่านตีท่านรองนายกก็ไปเชื่อมต่อเชื่อมโยง
เพื่อจะ ประสาน อะไร ปรึกษาหารือกันว่าจะทำอะไรกันได้บ้าง
จะซื้อขายกันได้บ้างนะรัฐบาลทำได้แค่นั้น
หลายประเทศก็มีความร่วมมือเพิ่มขึ้นแล้ว
โดยสรุปแล้วนะครับประเทศไทยก็ยังถือว่ามีเสถียรภาพ
นะครับมีความสามารถในการสู้กับวิกฤตได้ดี
ถึงแม้ว่าเราจะต้องนำเข้าพลังงาน

ประเทศที่ต้องเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรงมาก

เมื่อเทียบกับอัตราเงินเฟ้อของโลกนะครับ
นี่เฉพาะสามประเทศที่ให้เทียบไปเห็นนะครับ
ราคาน้ำมันของไทยกับกลุ่มประเทศเพื่อนอาเซียนนะครับ
ราคาน้ำมันไทยยังถือว่าในระดับระดับต่ำ

บาท สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
ถ้าเรียงจากแพงสุดไปต่ำสุด
น้ำมันดีเซลน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินอยู่ระดับที่ แปด จาก สิบ ประเทศ
แล้วก็มีเพียงมาเลเซียและบลูไนขายน้ำมันได้ถูก
ผลิตน้ำมันได้เองในประเทศได้มากพอสมควร

ประเทศบางประเทศก็ยูโรสามแล้วก็เราก็มีการเอาปาล์มมาผสมด้วยเพื่อเป็นแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม
ทำให้ราคาปาล์มมันสูงขึ้นคราวนี้บางเวลามันก็ลดลงไปบ้างเพราะต้นทุนมันสูงขึ้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ชาวน้ำมันปาล์มเขาชาวเกษตรกรปาล์มอีก
มันกระเทือนกันไปหมดอะนะแต่ก็ต้องช่วยกัน
เงินเฟ้อของไทยในเดือนมิถุนายน สองพันหกสิบห้า ปรับขึ้นเป็น เจ็ดจุด
นะครับแต่ถือว่าเราก็ขึ้นอย่างที่มันมันต้องเป็นอะนะ
สถานการณ์เราจะดีกว่าหลายประเทศนะครับถ้าดูสหรัฐอังกฤษยุโรป
เขาขึ้นไปแปดไปเก้าแล้วนะอินเดียไปสิบห้า
จากผลการสำรวจของ McKinsey Global Survey นะครับ
ในเดือนมิถุนายนหกห้า เห็นว่า อืม สภาพเศรษฐกิจพบว่า
อัตราเงินเฟ้อของไทยเป็นอันดับที่หนึ่งร้อยสามในหนึ่งร้อยแปดสิบห้าของประเทศทั่วโลก
เห็นได้ชัดว่าประเทศไทยรับผลกระทบได้เงินเฟ้อระดับปานกลางเมื่อเทียบกับทั่วโลก
ต่างการแข่งขันทุกประเทศเขาก็เมินแบบนี้หมด
โดยเพราะเกษตรกรบางอาชีพนะรายได้น้อยก็รู้อยู่กันทุกคน
แต่เราก็ต้องต้องต้องพยายามกันต่อไปนะผมคิดว่านะ
แล้วผมก็จะดูแลให้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะดูได้นะ
เพราะอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงสูงที่สุดต่อสภาพเศรษฐกิจของประเทศ
วันนี้หลายคนก็มองเฉพาะข้อมูลเชิงลบของประเทศไทย
จุดแข็งของเรานะครับ เรา ยืนยันนะครับกับทุกท่าน
ว่าเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราพร้อมรับมือทุกวิกฤต
เมื่อเทียบกับหลายประเทศในโลกใบนี้
เพียงแต่เราต้องร่วมมือกันและสามัคคีกันนะครับ
เรามีหลายอย่างที่บางประเทศไม่มี
ซึ่งถึงจะมีก็มีอย่างน้อยมากเรากู้ภายในประเทศนะครับ
เราคงอันดับความน่าเชื่อถือทางการเงินการคลังที่ดีแม้จะผ่านวิกฤตมาสองปี
สามารถจัดอันดับยังคงอันดับความน่าเชื่อถือไว้ได้นะครับ
สาม บี บวก เรามีระบบธนาคารที่แข็งแรงเข้มแข็ง
ให้มันง่ายขึ้นใช้ระบบที่ทันสมัยในการตรวจสอบ
ทางการพาณิชย์เราก็เขาเป็นกลไกของเขา
ธนาคารของรัฐก็พยายามดำเนินการตรงนี้ให้ได้อยู่นะครับ
เรามีเงินสำรองระหว่างประเทศไทยอยู่ระดับที่อันดับที่สิบสองของโลก
ถือว่าเป็นเงินสำรองในระดับที่สูงเมื่อเทียบกับหลายประเทศ
นั่นคือสิ่งที่ต่างประเทศเขามองเราอยู่
เขามองถึงความมั่นคงของเราเขาถึงคุยกับเราอยู่เวลานี้นะครับ
เราเป็นประเทศที่ผลิตอาหารและมีอาหารที่เพียงพอ
ยังไงก็ไม่อดตาย ต่อให้รบกันให้ตายเนี่ยเราก็จะมีหาการกินอยู่
มีค่าของชีพที่ถือว่าต่ำหลายคนก็บ่นว่ามันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
มันก็เป็นตามกลไกของตลาดนะครับแต่เราพยายามที่จะดูแลซึ่งกันและกัน
เรามีที่ดินที่ราคาถูกค่าที่อยู่อาศัยที่ถูกที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งที่ทุกคนอยากมาพักผ่อนท่อง
อยากมาเกษียณอายุในประเทศไทยนะครับมากมายเขาอยากอยู่ประเทศไทย
ไม่ต้องกลัวหรอกครับไม่ต้องกลัวเขามาแย่งที่อยู่ในประเทศไทยหรอก
ผมเห็นหลายคนก็จะไปอยู่ต่างประเทศก็คงพอดีกันละมั้งไม่เป็นไรนะฮะ
ในเวลาที่เหลือกว่าสองร้อยห้าสิบวันของรัฐบาลนั้นผมรัฐบาลจะทำทุกอย่างนะครับ
วันนี้ขออนุญาตพูดยาวหน่อยนะครับเพราะผมฟังท่านมาสองสามวันแล้ว
หนี้สาธารณะแปดปีที่ผ่านมาหาว่ากู้เงินมากที่สุด
แต่ผมกราบเรียนว่าในการกู้เงินมานั้นในช่วงห้าเจ็ดถึงหกห้านั้น
เป็นช่วงเวลาที่ภาครัฐมีการลงทุนมากที่สุดเช่นกัน
ผมย้อนไป ห้าเจ็ดถึงห้าหก ไม่ได้คุยนะครับ เป็นสถิติที่ที่ผมให้ตรวจสอบมา
มีการลงทุนไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า โครงการ มูลค่ารวมทั้งสิ้น สองจุดหกหก ล้านล้านบาท
เป็นเงินกู้ สองจุดศูนย์สี่ ล้านล้านบาท นี่คือที่กู้มาลงทุน
โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญคมนาคมปลาปลาที่อยู่อาศัยพลังงาน
สี่โครงการเมื่อวานก็มีท่านสมาชิกได้กล่าว
ว่าทำอะไรก็เยอะแยะเขาไม่ได้ทำพร้อมกันหมดหรอกนะครับ
นั่นคือแผนงานที่ร่างไว้นะเราจะมียุทธศาสตร์การเดินทางอย่างไร
มันอาจจะมีรถไฟก่อนและมีรถไฟทั้งคู่
รถไฟความเร็วสูงก็ได้นะตามเม็ดเงินตามวงเงินที่มีอยู่แล้วแล้ว

จะบอกว่าทั้งหมดทำอะไรกันเยอะแยะซ้ำซ้อน
แล้ววันนี้ไอ้ที่ทำมาแล้วทั้งหมดท่านก็ใช้ที่ผมทำนี่แหละครับ
ถ้าบอกมันสิ้นเปลืองก็ท่านก็ไม่ต้องใช้แล้วกัน

โครงการรถไฟทางคู่นครปฐมชุมพร
วงเงิน สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท

พร้อมจะเปิดให้บริการบางช่วงปลายปี หกห้า
รถไฟความเร็วสูงไทยจีนวงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท
คาดว่าจะใช้ในใช้ได้ในเฟสหนึ่งนะในปลายในปลายปีหกเก้า
เดี๋ยวคงพูดกันอีกทีทำไมมันช้าช้าตรงไหน

ไม่รู้อะไรเลยมันต่างกับเขายังไง
มันมันขนาดรางเท่าไหร่มันวิ่งความเร็วต่างกันเท่าไหร่
ถ้าไม่รู้เรื่องเลยท่านเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันเสียหาย
โครงการรถไฟฟ้าสีส้มนะครับช่วงสุวธรรม

โครงการก่อสร้างผลิตยารังสิตระยะที่สององค์การเพศสัตว์ ห้าพันหกร้อยแปด ล้าน

นอกจาก แปด ปีที่กู้เงินมาลงทุนภาครัฐได้มากที่สุดแล้ว ยังเป็น แปด ปีนะครับ
ที่มีการชำระหนี้ในอดีตสูงที่สุดด้วยนับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบัน
ภาครัฐได้มีผลการชำระหนี้สาธารณะไปแล้วรวมกว่า สองจุดหก ล้านล้านบาท
รวมต้นเงินกู้และดอกเบี้ย เมื่อถือก็ถือว่าเป็นยอดชำระหนี้ที่สูงที่สุด
เมื่อเทียบกับทุกรัฐบาลที่ผ่านมาผมไม่ได้ไปว่าใครนะครับ
อยู่ที่สถานการณ์ด้วยแล้วกันนะกับรายได้ที่เรามีอยู่
ในจำนวนนี้อาจจะในจำนวนนี้ก็รวมถึงหนี้ที่เกิดจากความเสียหายใน ก่อนหน้านั้นมาด้วย
ก็มีการแก้ปัญหามีการชดเชยมีการชดใช้ก็ว่ากันไป
ผมไม่ไปกล่าวถึงอีกแล้ว
ประเด็นที่ห่วงรัฐบาลจะนำเงินที่ไหนมาชำระหนี้นั้น
รัฐบาลยืนยัน ขอให้เชื่อมั่นว่าเรายังมีศักยภาพในการชำระหนี้
อย่ากังวลมากนักเรายังไม่เคยผิดนัดชำระหนี้
แม้แต่ครั้งเดียว ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ
ไม่ได้ไกลอื่นไกลหรอกนะผมไม่เอ่ยชื่อประเทศ
นะครับ ค่าเงิน ต่ำมากนะไม่มีคิวว่าในการชำระชำระหนี้
นั่นคือปัญหาที่เราต้องเจอเหมือนกันนะเพราะเราก็เป็นเจ้าหนี้ของหลายประเทศเหมือนกัน
เริ่มมีการผิดนัดชำระหนี้เรายังไม่เคยผิดนัดชำระหนี้ใคร
การเงินของทางการคลังของเรายังคงแข็งแกร่งอยู่
ยังไม่เคยลดระดับของไทยลงเลย
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ให้เข้าใจด้วยแล้วกัน

ทางนี้ครัวเรือนท่านก็บอกวันแพงมันมีปัญหานี่นี่

แยกแยะประเภทให้ว่าหนี้ที่มีมูลค่าหรือเปล่า

นั้นปรับลดลงจากร้อยละเก้าสิบในช่วงไตรมาสสอง ของปี
หกสี่ เหลือร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสอง ในไตรมาสหนึ่งของปี
เราได้มีมาตรการภาครัฐต่างมากมาย
พยุงเศรษฐกิจให้ความช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย

อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมา
แล้วได้ประกาศว่าปีหกห้าจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นการแก้หนี้ภาคครัวเรือน
มีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย

ซึ่งจะสามารถสรุปได้ให้ท่านเห็นนะด้วยวิดิทัศน์นะครับ
ให้ผู้มีเกียรติในสภาได้รับทราบก่อนนะครับ

เชิญครับ มี มีทัศน์ครับ มี สถานการณ์โควิดสิบเก้า
ส่งผลให้ประชาชนมีรายได้ลดลง
ความสามารถในการชำระหนี้ที่มีอยู่เดิม

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่

กำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อย

นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
เป็นประธานและนายกรัฐมนตรี

เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือน
โดยให้ความสำคัญใน สาม ประเด็นได้แก่ หนึ่ง.

มีช่องทางปรับโครงสร้างหนี้

มีที่พึ่งพิง มีช่องทางให้คำปรึกษา

ลูกหนี้ข้าราชการครูและตำรวจ
ลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล

ที่ยื่นขอปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วกว่า

ลูกหนี้กยศที่ร่วมมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้

ได้รับการไกล่เกลี่ยหนี้ทั้งหมด

การแก้ไขหนี้สินข้าราชการครูและตำรวจ

มีสถานีแก้หนี้ครูให้คำปรึกษา

และมีครูลงทะเบียนเพื่อแก้ไขหนี้สิน
แล้วกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ราย

ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเพียงแห่งเดียว
ในอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียง สองเปอร์เซ็นต์
ลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล
มีลูกหนี้กว่า แปดหมื่นสามพัน บัญชี

แก้หนี้เสียผ่านคลินิกแก้หนี้
ได้รับการขยายเวลาชำระหนี้คืน

มีลูกหนี้กว่า สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ราย

เพื่อให้ลูกหนี้ไม่ถูกเรียกเก็บตามอำเภอใจ

ช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งในและนอกระบบ
ใกล้ครบกำหนดชำระหนี้ในวงเงิน

ให้โอนทรัพย์สินเพื่อพักการชำระหนี้
ผ่านโครงการพักทรัพย์พักหนี้
มูลค่าทรัพย์กว่า สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท

ประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศ โดยสามารถไกล่เกลี่ยได้ทั้งหนี้กยศ.
หนี้บัตรเครดิต หนี้สินเชื่อส่วนบุคคล และหนี้เช่าซื้อรถสำเร็จไปแล้วกว่า สามหมื่นสี่พัน ราย
นอกจากนี้รัฐบาลยังได้เร่งขับเคลื่อนการปรับปรุงกฎหมาย
และการออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มเติม อาทิ
ปรับปรุงพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา
เพื่อช่วยเหลือทั้งลูกหนี้เก่าและลูกหนี้ใหม่
ปรับปรุงพระราชบัญญัติล้มละลาย
ยกเลิกพระราชบัญญัติความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค
ปรับปรุงประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา
เพื่อให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์
ไม่ยึดรถลูกหนี้อย่างไม่เป็นธรรม
กำหนดหน่วยงานกำกับดูแลธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์อย่างเป็นระบบ
ออกคำแนะนำการให้เงินกู้อย่างเป็นธรรม
และตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางธุรกิจและการเงิน
เพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
การดำเนินงานทั้งหมดนี้ย้ำถึงเจตนารมณ์ของรัฐบาล
ที่มุ่งมั่นให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
กลับขอบพระคุณนะครับผมขออนุญาตรบกวนเวลา
เพราะว่าผมต้องตอบหลายเรื่องด้วยกัน

ในเรื่องที่สามารถตอบได้ในวันนี้นะครับ
จากภาพตามวีทัศน์ที่ชี้แจงมา

ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ก็ขอร้องก็ได้นะฮะ
ในส่วนของการแก้ไขพรบกองทุนเงินให้กู้
ที่พศนั้นผมถือว่าเป็นกฎหมายที่สำคัญนะครับ

อัตราดอกเบี้ยตามสัญญาและอัตราดอกเบี้ยผิดนัดให้มีความเหมาะสม
นะครับจากเดิมที่ทำกันไว้ก็มีปัญหาพอสมควรนะครับ
จากความเดือดร้อนก็ต้องแก้ปัญหาให้เขานั่นแหละนะ
การปรับปรุงงวดการจ่ายชำระหนี้ให้ถี่ขึ้นจากงวดปีเป็นงวดเดือนก็ได้นะครับ
และขยายระยะเวลาผ่อนชำระหนี้ให้ยาวขึ้นจาก สิบห้า ปีเป็น สามสิบ ปี
ก็จะส่งผลให้ค่างวดที่เคยจ่ายหลักละพันบาทลดลงเหลือหลักร้อยบาทนะครับ
ก็น่าจะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็การกำหนดให้เมื่อผู้กู้จ่ายชำระหนี้เข้ามา
ให้นำไปตัดเงินต้นเป็นอันดับแรกสุดเพื่อจะแก้ไขปัญหาการจ่ายแต่ดอกเบี้ย
การยกเลิกให้ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันก็ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานของเจ้าหนี้
ที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็เป็นธรรมนะครับในวันนี้ผู้กู้มีศักยภาพที่จะชำระเงินกู้เอง
โดยไม่จำเป็นต้องมีผู้ค้ำประกัน อย่างไรก็ตามพรบฉบับนี้อยู่ในขั้นตอน
การพินาของสภานะครับก็ขอให้ช่วยกันเร่งรัดด้วยนะครับ
ให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อประโยชน์ของลูกหนี้กรยศนะครับ
ในส่วนการแก้ไขหนี้ที่เกี่ยวกับกระทรวงการคลังและธนาคารประเทศไทย
อันนี้เดี๋ยวผมจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงต่อไปนะครับ
ต่อไปคือเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำนะครับ
จากโควิด สิบเก้า นั้นเราโลกคาดการณ์ว่าทำให้คนจนทั่วโลกเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดร้อยเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ล้านคนในปี สองพันหกสิบ
และ เจ็ดร้อยสามสิบหก ล้านคนในปี หกสี่ หรือมากกว่า ร้อย ล้านคนในช่วงปี หกสาม และ
ความจนของเรานั้นเราอยู่ด้วยกับเขามานานผมก็ก็โตมา ก็เห็นเรื่องนี้มานะครับ
แล้วก็เห็นเห็นไปด้วยกันกับท่านนั่นแหละสสนะเราต้องมาแก้ปัญหาว่าจะแก้กันยังไง
เมื่อมีโควิด สิบเก้า นั้น ยิ่งแย่ลงไปอีกนะครับ สภาพที่ยากลำบากมากขึ้นกว่าเดิม
อย่างไรก็ตามสถานการณ์ความยากจนในปี หกสี่ นั้นปรับตัวดีขึ้นจากปี หก
อันนี้แต่ระบบเขาต้องมีการตรวจสอบมีการเช็คข้อมูลต่างนะครับ
ข้อที่จริงก็ต้องไปว่ากันว่ามันจะจริงหรือไม่จริง
ต้องไปตรวจสอบอีกครั้งเดี๋ยวมันจะพูดตอนนั้นนะครับ
สถานการณ์ความยากจนในปีหกสี่นั้นปรับตัวดีขึ้นจากปีหกสาม
มีครับคนยากจนทั้งสิ้น สี่จุดสี่ ล้านคน เป็นสัดส่วนคนยากจนที่ร้อยละหกจุดสองนะครับ
คิดเป็นส่วนยากจนที่ร้อยละหกจุดสองลดจากปีก่อน
ที่มีความมีคนยากจน สี่จุดแปด ล้านคน มีสัดส่วนคนยากจนร้อยละ หกจุด
คราวนี้คำว่ายากจนเนี่ยมันก็พูดกันยากอธิบายยาก
นะมันจนจากอะไรจนจากตรงไหนจนเรื่องอะไรนะเราต้องไปหาทางแก้ตรงนั้น
และอีกการหนึ่งก็คือว่าทำไงคนจนจะสามารถเข้าถึงสวัสดิการภาครัฐได้เพิ่มขึ้น

เราให้โดยคนจนมีสิทธิ์ในการเบิกค่ารักษาพยาบาลครอบคลุมถึงร้อยละเก้าสิบเจ็ด
จากจำนวนคนจนทั้งหมดในปีหกสี่นะครับตามสถิติตามยอดที่คุมอยู่นะ
รัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ
ความเหลื่อมล้ำความยากจน เราจะสามารถจะเจริญเติบโตได้อย่างยืน
ก็ต่อเมื่อเราหาวิธีการการแก้ปัญหาขจัดความยากจนและความเหลื่อมล้ำได้อย่างสมบูรณ์
แต่ละคนแต่ละบ้านมีปัญหาที่แตกต่างกัน
วันนี้เรากำลังมุ่งไปสู่การแก้ปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้าลายครัวเรือน
เดี๋ยวมันจะย่อให้ฟังนิดนึงที่เราทำตอนนี้ฝากท่านไปคุยกับเขาด้วย
ถ้าเราไม่เจอกันตรงนี้มันก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดี
นี่คือการเข้าถึงมาตรการการภาครัฐที่เราลงไปให้เขา
เรียกว่าเราต้องการจะแก้ปัญหาให้ให้ลงให้ถูกต้องทางวัฒนธรรมของเขา
แต่ผมอยากกลับเรียนว่ามันยังถึงขั้นรวยมากมันคงไม่ได้นะ
ให้เขาอยู่รอดให้เขาเพียงพอก่อนได้ไหมนะ
เรียกว่าเทเลเมตรตัดเสื้อให้พอดีตัวนะ
ช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสจพนะครับ
เที่ยวทุกกระทรวงนะครับเกี่ยวข้องเรื่องของศูนย์นี้ทั้งสิ้นเข้าไปตรวจสอบข้อมูลทุกครัวเรือนที่ยากจน
แต่ละหมู่บ้านความจนจากอะไรค่าใช้จ่ายมาจากไหน
ทำนองเนี้ยมีอยู่ห้าจนนะนะมีห้าจนด้วยกัน
เพื่อไปรับทราบปัญหาหาทางแก้ไข
ทันสมัยหรือยังหลายคนก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ
คนที่เคยยากจนอยู่เขาก็เปลี่ยนอาชีพเขามีรายได้ที่ดีขึ้น
พ้นเส้นขีดความยากจนไปแล้วบางคนก็ยังเหมือนเดิมบางคนก็ต่ำกว่าเดิม
ก็ต้องไปเดินพุ่งเป้าวันนี้ทางสุภาไทย
หน่วยงานก็ลงไปในพื้นที่แล้วนะครับเพื่อจะเช็คตรวจสอบปัญหาของแต่ละครอบครัว
แล้วก็จะมีทีมพี่เลี้ยงลงไปนะเพื่อจะไปแนะนำมาทำอะไรบ้างทำโน่นทำนี่จะดีไหมต่างๆ
แล้วก็แต่ละกระทรวงที่รับผิดชอบตรงนี้ก็ต้องหางบมารไปดูแลเขา
เพื่อพัฒนานะครับ ผลการดำเนินงานขจัดความยากจนระดับครัวเรือน
วันนั้นก็มีเข้ามายกตัวอย่างผมดูสี่จังหวัดไม่ใช่
ผมทำทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วครับวันนั้นก็เอาตัวอย่างมาให้ดู
ว่าหลายคนสื่อก็บอกว่าไม่ทำให้สี่จังหวัดนะที่เหลือไม่ได้ทำสิ
ไม่ใช่หรอกครับบางทีก็ต้องต้องบอกเหมือนกันนะ
ฆาการทุกกระทรวงต้องร่วมมือกันในสูตรนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวจะขออนุญาต เอ่อ เปิด วีทัศน์นิดหนึ่งนะครับ
รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ
โดยได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน
และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสจพ เป็นกลไกในการขับเคลื่อน
โดยกำหนดแนวทางในการนำข้อมูลครัวเรือนยากจน
ให้เป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาอยู่รอดพอเพียงยั่งยืน
จากแนวทางการขับเคลื่อนที่สจพกำหนดทีมพี่เลี้ยงและทีมปฏิบัติ การ ยก

เพื่อร่วมกับครัวเรือนในการวิเคราะห์สภาพปัญหา
และกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา
พบว่ามีเป้าหมายที่ต้องเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือดังนี้
มิติสุขภาพจำนวนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ครัวเรือน
ส่วนใหญ่ประสบปัญหาไม่ได้ออกกำลังกาย

การสนับสนุนอุปกรณ์ออกกำลังกาย
ให้ความรู้เรื่องการใช้ยาที่ถูกต้อง
หน่วยงานเจ้าภาพ ห้า หน่วยงาน
ได้ลงไปพบครัวเรือนและดำเนินการช่วยเหลือแล้ว
กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ครัวเรือน

จำนวนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ครัวเรือน

ไม่มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย

การซ่อมแซมและการสร้างที่อยู่อาศัย
พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค
หน่วยงานเจ้าภาพ แปด หน่วยงาน

กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ครัวเรือน

จำนวนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ครัวเรือน

ไม่ได้รับการศึกษาภาคบังคับ แก้ไขโดย

ส่งเสริมการเรียนในระบบกศน.
ฝึกอบรมฝีมือแรงงานระยะสั้น

กว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ครัวเรือน

จำนวนกว่า สามแสนสองหมื่น ครัวเรือน ส่วนใหญ่
เป็นครัวเรือนที่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร
ประสบปัญหาการปลูกพืชได้เพียงปีละครั้ง

ส่งเสริมการปลูกพืชหลังฤดูเก็บเกี่ยว
สนับสนุนพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์
เพิ่มช่องทางการเข้าถึงแหล่งทุน
สำหรับครัวเรือนที่มีอาชีพรับจ้าง
มีความต้องการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ

พัฒนาทักษะ พัฒนาฝีมือแรงงาน

หน่วยงานเจ้าภาพ สิบเอ็ด หน่วยงาน

กว่า สองแสนเก้าหมื่น ครัวเรือน
มิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ
จำนวนกว่า สองพันสองร้อย ครัวเรือน
ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ

แต่ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต

ให้การสงเคราะห์เครื่องอุปโภคบริโภครายเดือน

กว่า สองพันหนึ่งร้อย ครัวเรือน

และบันทึกลงในล็อกบุ๊กแล้ว หก

และอยู่ในระหว่างการให้ความช่วยเหลือ

ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของทีมพี่เลี้ยง

แม้ว่าหน่วยงานภาครัฐมีแผนงานโครงการ
ที่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อยู่แล้ว
แต่การแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า

เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี
และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป
ขอบคุณนะครับนั่นก็เป็นโมเดลที่เราคิดออกมา

ผมคิดว่าคงต้องทำต่อเนื่องนั่นแหละนะ

ยังไม่พอเพียงเพราะวันนี้ค่าใช้จ่ายต่างมันก็สูงขึ้นสูงขึ้น
จากภาวะต่างก็แล้วแต่นะครับก็ต้องทำกันต่อเนื่อง
ขอบคุณทุกกระทรวงนะครับที่เกี่ยวข้องเห็นว่าทำงานร่วมกัน
การหลายกระทรวงด้วยกันแล้วใช้งบประมาณที่ปรับงบประมาณต่างต่าง
ลงไปให้ตรงกับ ความเดือดร้อนประชาชนนะครับ
ทุกเรื่องในส่วนของการเกษตรนั้นเราได้มีการตั้งคณะกรรมการ
พัฒนาระบบเกษตรที่ยั่งยืน รูการนะครับขับเคลื่อนโมเดลพัฒนาเศรษฐ
กิจฐานรากทุกจังหวัดนะก็ถือเป็นกลยุทธ์ใหม่ในการ
นาเชิงพื้นที่ที่ต้องครอบคลุมลึกลงไป เจ็ดหมื่นกว่าหมู่บ้าน
เจ็ดพัน ตำบล แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
แล้วก็จะถือเป็นกลไกหลักในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาภาคการเกษตรของไทย
โดยเพราะปัญหาความยากจนหนี้สินและความเหลื่อมล้ำ
ความมือทุกระดับแล้วทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้นไปเรื่อยนะครับ
ขอแต่เพียงความร่วมมือความเข้าใจเท่านั้นเองนะครับ